ถ้าสมมุติเรานับกันตั้งแต่วันนี้
วันนี้สิบสามเมษายน

วันที่สิบสี่ไปนับวันที่สิบสี่เป็นวันลงคะแนน

เขาก็เลยบอกว่ามีคำถามคำถามหนึ่งว่า
อันนี้คือคำถามที่คนหลายคนถาม

วันนี้เวลาที่คุณเข้าครูหา

คือแต่ละเขตสอสอแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลย

จะอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติ
แบบแบ่งบัญชีรายชื่อเนี่ยจะง่ายหน่อย
เพราะเขาจะมี พรรคมาให้ ชื่อพรรคและมีสัญลักษณ์ด้วย
แต่ถ้าสมมุติแบบบัตรเลือกตั้งก็คือเลือกเลือกสอสอของเขตเราเนี่ย ค่ะ
คุณจะต้องจำ แต่ไม่ไม่แปลกไอ้แบบแบ่งเขตเลือกตั้งเป็นเลขตัวเดียว ต้องไปดูเบอร์อืม ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเป็นแบบว่าบัญชีรายชื่อเนี่ย พรรคที่เป็นพรรคเดียวที่ได้เลขตัวเดียวคือ
ภูมิใจ ไทยพรรค ใหญ่ๆนะเพราะว่าพรรคแรกๆเนี่ยเราเราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ภูมิใจ ไทยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเลขสองหลักก็เสมอภาคกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
แต่คนนี้ เอาจริงแล้วเนี่ยคนก็เลยถามว่าเฮ้ยแม้ไทยรัฐของเราอย่างที่บอกไปว่า
เราขอรับสมัครอาสาสมัครหนึ่งแสนคน ประจำทุกหน่วยเลือกตั้ง
เพื่อ ดูความบริสุทธิ์เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ขณะเดียวกันคุณชัชชาติก็ออกมาพูดไงเอ๊
ไม่มีโกงแน่นอน ถูก คุณชัชชาติออกมาพูดแล้วป้องกันบัตรเขย่งไหมมันเที่ยงตรงใช่ไหมอืมค่ะ

เขาถามว่าเราจะปิดหีบ

รับรองทุกคนรู้ผลหมดแล้ว

รายงานสดตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เปิดหี่แปดโมงเช้าเลยล่ะ

ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรกต หรือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
เขาพร้อมรับมือการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะฮะ

โดยเลขาธิการกรกตยืนยันว่า
จะสามารถประกาศผล คะแนนการเลือกตั้ง

ไม่ใช้แอปพลิเคชันในการรายงานผลการเลือกตั้งเมื่อถามว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่แอปแล้วความโปร่งใสจะอยู่ที่ไหน
เขาว่าอย่างนั้นต้องบอกว่าความโปร่งใสเนี่ยบางอย่างเห็นได้เลย
เช่นจะมีประชาชนไปตามหน่วยเลือกตั้ง การนับคะแนนจะนับที่หน้าหน่วยเลย
คือยกขึ้นมาทีละใบทีละใบแล้วขานขานขานเหมือนที่เราเคยเป็นมาเนี่ยถูกไหม
ตรวจสอบได้ด้วยการคะแนนที่ปิดที่หน้าหน่วยเลือกตั้งเลย
ส่วนบัตรทำไมไม่อำนวยให้ประชาชนเนี่ยให้มีสัญลักษณ์พักซะหน่อยล่ะ
ตามกฎหมายกำหนดว่าทั้งสีบัตรรวมถึงหมายเลขผู้สมัคร
กฎหมายเขียนว่าต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจน
เขาว่าอย่างนั้น เขาระบุเอาไว้อย่างนั้น ขณะเดียวกันกรณีที่ประชาชนแห่ลงทะเบียนตอนนี้ กฎหมายเขามันระบุเอาไว้อยู่นะ
ปรากฏว่าคนที่ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าสองล้านคน
คนเขาก็ติอยู่แหมทำไมมันเร็วจังเลย
น่าจะให้ยืดไปสักสิบห้าเมษาเนาะอะไรอย่างนี้
เนื่องจากมันเร็วเพราะประกาศแป๊บเดียวอะ แค่เก้าวันเอง ปิดแล้ว ค่ะ
เขาบอกว่าเอาง่ายเลยที่เห็นประชาชนไปเลือกตั้งการนับคะแนน
จริงแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาอยากจะเลือกตั้งกัน
การขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าวันสุดท้ายคือเก้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
เชื่อไหมว่าคนไปลงทะเบียนจนระบบล่ม
ใช่ เชื่อจะเป็นทั้งสองล้าน ระบบ
แต่ฉันว่าคนลงทะเบียนไม่ได้อีกเยอะ
อาจจะ สูง กว่าสอง ล้าน อืมอืม พอล่มอยู่ใช่ไหมคะอืม
เขาบอกมีประชาชนเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนมากช่วงประมาณสามทุ่ม
สำนักงานทะเบียนชี้แจงว่าศักยภาพระบบรองรับเนี่ย
เอาจริง ๆ อะ ที่เขาเตรียมไว้ สี่พัน คนต่อวินาที
กำลังพยายามแก้ไขอยู่เพราะว่าจริงแล้วประสานกันไปเนี่ย
จะเห็นคนที่เข้ามาลงทะเบียนกันเนี่ยไม่สำเร็จเยอะ

เขาอยากใช้สิทธิ์ใช้เสียงจะทำยังไง
เมื่อระบบปัญหาเนี่ยมันล่ม
เขาก็บอกว่าระบบมีปัญหาก่อน

ให้ยืนยันสิทธิด้วยว่าคุณจะลงทะเบียนก่อน

ที่วันนี้อาจจะต้องขยายเวลา
ให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแบบสำหรับคนที่จะไปเลือกตั้งล่วง หน้า อืมถูกอืม
เพราะตอนนี้ บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าใกล้เคียงกับปีหกสองเลยนะ สองล้านคน
ส่วนการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรกรกตประสานกระทรวงการต่างประเทศ
การท่าอากาศยานไทยกรมการกงศุลต้องเห็นใจ
เขาบอกว่าวันนี้ก็เลยต้องแต่เชื่อว่าปีนี้แต่ตามหน่วยเลือกตั้ง
คนจะไปสังเกตการณ์เยอะอืมแล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนถือกล้องรอเลยคนไปรอไลฟ์หมด

เขาก็ยืนยันว่าเขาจะนับหน้าหน่วยเลือกตั้ง

ต้องนับตรงนั้นแล้วเอาคะแนนมาบวก
ถูกต้องไหมอาจจะส่งมาอ้าวที่เลือกตั้งตรงนี้มีเท่าไหร่
ตรงนี้ไม่ได้บวกบวกบวกบวกออกมาไม่ต้องหีบเข้ามารับรวม
แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงโซนกลางก็ใช้เวลามีครึ่งชั่วโมงอะค่ะ

ก็คือเขาก็นับที่หน้าเขตต่างแล้วก็มีการประกาศปุ๊กก็แปะที่ที่เบาะตรงนั้น อ่า
แล้วก็มีการส่งคะแนนไปในส่วนของส่วนกลางเพื่อจะไปรวมคะแนนกันอีกทีนึง
ช่วงไทยรัฐนิวโชว์ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าแต่ละพรรคก็จะออกมาขอบคุณประชาชนแล้ว อืม
เราก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละพรรคเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ อันนั้นแหละมันถึงจะต้องเริ่มจับตามองว่าอะบวกกันแล้วอย่าลืมว่ามันจะต้องได้สามร้อย
เจ็ดสิบหก หมายถึงว่าต้องบวกกันยังไงก็แล้วแต่เนี่ย พรรคไหนเป็นพรรคไหนอะต้องบวกกันได้สามร้อยเจ็ดสิบหก เพื่อที่จะ ชัตดาวน์สว อย่างแรกต้องชัตดาวน์สวก่อนอ๋อ หมายว่าที่ ค่ะค่ะ
หรือถ้าวันเลือกนายกสวเขาเห็นว่าคะแนนแต่ละพักเนี่ย
มันเกินครึ่ง เกินครึ่งหมายถึงว่าสอสอเนี่ยห้าร้อยคน
ถูกต้องไหมคะ เขารวมทีมกันเกินครึ่งใช่ไหม
เกินครึ่งเราจะเห็นแล้วล่ะว่าได้เท่าไหร่ ถ้าสมมติมันเกินครึ่งเพราะว่า ค่ะ
จะนับจากสี่ร้อยก่อนช่วงสี่ทุ่มเนี่ย
เพราะอีกหนึ่งร้อยมันจะต้องมาคำนวณ ปาร์ตี้ลิสต์ อ่า ปาร์ตี้ลิสต์
ก็จะเห็นว่าแต่ละพักเนี่ยใครเป็นแกนนำแล้ว

เพราะว่าก็จะรู้ว่าสอสอในแบ่งเขตเนี่ย
ใครมาวินละใครได้คะแนนนำละ
จะเริ่ม ลงลงแล้วว่าใครได้ถูกไหมแม่ จะจัดตั้ง
คือสามสิบ สามสิบวันหลังจากนี้ทุกคนคาดหวังกันหมดแหละ
ว่าตัวเองจะต้องเป็นแกนนำแกนนำแกนนำ
แต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมกรกตเขายืนยันว่า
หลังสี่ทุ่มเราได้รู้ว่าล่ะ
ว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่